ที่มัน ซ่อนเร้น ซ่อนเร้นปิดบังอำพราง
ทำไมมันลึกลับอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
ไม่ได้อยู่ในตัวผม แต่มันอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องราวเร้นลับลี้ลับชวนขนหัวลุก อยู่ไหน
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมเอาไว้แล้วมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่แรก วัดกาไสธรรมิการาม เป็นที่ตั้งของศาลไม้ทรงไทย ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้าน เป็นสถานที่ในตำนานที่เล่าขานเรื่องราวความอาถรรพ์ความเฮี้ยน และความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า หินสองก้อนบริเวณศาลนั้น ไม่มีใครสามารถเอาไปทำอะไรได้ หรือหากเอาไปก็ต้องนำกลับคืนมา
ครั้ง และยังเชื่ออีกว่าในสมัยก่อนนั้นที่แห่งนี้เป็นดินแดนลี้ลับ
ตอนกลางคืนจะมีเสียงปี่พาทย์และเสียงกลองดังขึ้นทั่วบริเวณ
รวมถึงยังร่ำลือว่าใต้พื้นดินบริเวณโคกวัดเป็นที่เก็บสมบัติจำนวนมาก
เคยมีหลายคนที่กล้าลองดีไปขุดค้นหาสมบัติแต่ก็ต้องกลับกลายเป็นบ้าทุกรายไป
ไปกันที่พุทธสถานวัดแจ้ง
วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นอยู่บนเกาะกลางถนนสายชัยโยสิงห์บุรีเลียบคลองชลประทาน
โดยถนนถูกแยกออกจากเกาะกลางทั้งสองฝั่ง
ในสมัยก่อนมีคนจะตัดต้นโพเพื่อทำถนนตรงผ่าน
แต่ต่อมาได้เกิดเรื่องอาถรรพ์ขึ้นเมื่ออยู่ๆคนตัดต้นไม้ได้เสียชีวิตลงโดยหาสาเหตุไม่ได้
และผู้ดำเนินการทำถนนที่เข้ามาใช้รถแบ็คโฮเพื่อที่จะโค่นต้นโพก็มีอันเป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกัน
จึงทำให้ไม่มีใครกล้าตัดต้นโพนี้อีกเลย
จึงจำเป็นต้องสร้างทางเลี่ยงผ่านต้นโพนี้ไป
และต่อมาก็ได้มีการสร้างพุทธสถานวัดแจ้งขึ้นเพื่อไว้เป็นที่กราบไหว้บูชา
เมื่อประชาชนผ่านไปมาก็จะมีการบีบแตรพร้อมยกมือไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
มาต่อกันที่วัดนิคมประชาสรรค์หรือวังไทยติ่ง
ที่นี่มีต้นไสขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ซึ่งต้นไทรต้นนี้เป็นต้นไทรที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีความอาถรรพ์ซ่อนอยู่
พระครูประสิทธิ์ภาวนาคุณหรือหลวงปู่ฟักเล่าว่าในสมัยก่อนนั้น
พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าและได้มีการขุดศพขึ้นมาทำพิธีล้างป่าช้า
เพื่อประกอบพิธีส่งดวงวิญญาณแต่กลับพบว่ายังมีอีก สามถึงสี่ ศพที่นำขึ้นมาไม่ได้
เพราะถูกรากต้นไสพันเอาไว้อยู่ และยังเคยมีคนเล่าว่า
เคยมีคนเห็นหญิงตั้งครรภ์แล้วแท้งลูกได้นำก้อนเลือดมาฝังในดินใกล้โคนต้นไทรต้นนี้
ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยกันสร้างศาลเจ้าแม่ไซเงินไซทองเอาไว้ตามความเชื่อ
และยังเคยมีคนพบเห็นหญิงสาวสวมชุดไทยนั่งอยู่บนต้นไทรอีกด้วย
และนี่ก็คือศาลปู่ชา
เป็นศาลที่ตั้งโดดเด่นอยู่ใต้ร่มของต้นยางนาคู่ขนาดใหญ่
ว่ากันว่าสารปู่ชานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
ชาวบ้านหลายๆคนหากใครได้ผ่านไปผ่านมาที่บริเวณศาลปู่ชาในตอนกลางคืน
ส่วนมากจะมีคนพบเห็นเรื่องราวประหลาด
นั่นก็คือจะเห็นเด็กผมจุกบ้าง คนแก่บ้าง และผู้หญิงยืนอยู่ที่บริเวณศาลแห่งนี้
ส่วนบางคนก็เคยได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากแถวบริเวณต้นยางนาคู่ก็มี
หนึ่งในชาวบ้านเล่าว่าในสมัยก่อนนั้นปู่ชาเป็นบุคคลที่นำชาวบ้านออกมาร่วมรบกับชาวบ้านบางระจันและชาวบ้านวิเศษชัยชาญ
แต่หลังจากพ่ายแพ้ให้แก่ข้าศึก ปูชาก็ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณตำบลบางเจ้าฉ่า
ต่อมาเมื่อปู่ชาเสียไป ชาวบ้านก็เลยสร้างศาลปู่ชานี้ไว้ณที่แห่งนี้
สำหรับผู้ที่มาขอโชคขอลาภนั้นก็มักจะได้โชคได้ลาภกลับไปดังคำขอเช่นกัน
และนี่ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาล่ำลือถึงเรื่องอาถรรพ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้สถานที่เหล่านี้จะน่ากลัวขนาดไหน
มันก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเรื่อยมา จนกลายเป็นที่พึ่งทางใจนั่นเอง
น่ากลัวจริงเลยค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ฟังหูไว้หูเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วไม่ว่ากัน ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวความเชื่อนะ
ต้องใช้นี่ วิจารณญาณ ใช้สมอง ใช่ แต่ต้องใช้สติและสมองประกอบรวมกันเป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช้สมองค่ะ สติ จ้ะ